คุณผู้ชมคะมาดูอาการป่วยของอดีตนางเอกชื่อดังค่ะ
คุณนิ้งกุลสตรีสิริพงศ์ปรีดา
แต่ก่อนเธอดังมากนะคะคนรุ่นเราต้องรู้จัก

คือเธอก็ไม่เล่นละครไม่เล่นหนังแล้ว

ตอนนี้เธออายุสี่สิบหกนี่คือผลงานเดิมของเธอนี่

แต่ว่าตอนนี้เธอได้โพสต์ข้อความเอาไว้นะคะ

เธอบอกเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นโรคอะไร

ตามตัวเธอเนี่ยจะเป็นรอยจ้ำเหมือนรอยช้ำอะค่ะ
เป็นสีเขียวสีม่วงตามตัวเต็มไปหมดเลย

เธอก็ไปโรงพยาบาลไปเจาะเลือด

เธอก็เลยย้ายไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสิริราชปิยะมหาราชการุณ
คุณหมอก็เลยเจาะเลือดไปตรวจอีกครั้ง

ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้

หรือของน้องหรืออาจจะต้องใช้ของคนที่บริจาค

ผ่านศูนย์บริจาคโลหิตสภากาชาติไทย

อยู่ดีก็เป็นไม่ได้ไปชนอะไรไม่ได้ไปหกล้มอะไรนะ

ถูกทีนี้ค่ะเธอโพสต์เรื่องราวของเธอเอาไว้ล่าสุดแบบนี้ค่ะ
วันที่สิบห้าเดือนเจ็ด
บอกว่าหลังฟังผลตรวจก็คือเป็นสภาวะไขกระดูกในร่างกาย
ไม่สามารถสร้างเกล็ดเลือดได้ด้วยตัวเอง

สภาวะไขกระดูกในร่างกายไม่สามารถสร้างเกล็ดเลือดได้ด้วยตัวเอง
ใช่เพราะว่าจากการตรวจเลือดเนี่ย
เกล็ดเลือดของคุณนิ้งเนี่ยนะคะวัดได้หกพัน
คนปกติเนี่ยต้องมีประมาณ
ใช่เธอก็เลยมีอาการวูบง่ายไม่ค่อยมีแรง
ถ้ามีแผลแบบเลือดออกเนี่ยนะเลือดหยุดยาก
ถ้าเป็นแผลฟกช้ำตามตัวเนี่ยมันก็จะเป็นรอยช้ำแบบชัดมาก
อย่างที่เห็นดังนั้นตอนนี้ เธอห้ามล้มค่ะ ครับ
ประสบอุบัติเหตุห้ามเลือดออกใดเลย
การรักษาตอนนี้ก็คือรับเกล็ดเลือดของคนอื่น
เพื่อให้เธอมีแรงมากขึ้นเพื่อให้เลือดแข็งตัวดีขึ้น
เลือดที่ให้แต่ละครั้งก็จะอยู่ได้ประมาณ สามสี่ วัน
คุณนิ้งยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรนะครับ

เพราะว่าต้องปรึกษากับทางแพทย์แล้วก็ทางครอบครัวด้วย
เนื่องจากการจะให้สัมภาษณ์อะไรเนี่ยเกี่ยวกับข้อมูลเรื่องโรค
แนวทางการรักษาเนี่ยอยากให้ฟังจากทางแพทย์มากกว่า
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้หายเร็วแล้วก็ปลอดภัยแข็งแรงเร็วนะครับ
คุณเมฆวินัยไกรบุตรตอนนี้ก็อาการเริ่มดีแล้วจากโรคตุ่มน้ำพองนะ
ตอนนี้ก็แผลแห้งแล้วกำลังรักส่งรักษาใกล้แข็งแรงแล้ว
เดี๋ยวนี้คุณหมอเก่งค่ะก็ต้องเนี่ยสักพักก็จะหายดีขึ้นนะคะเป็นกำลังใจ